มาดูกันต่อกับเรื่องนี้ไม่รู้ว่าเวลาจะเยียวยาได้หรือเปล่า

เรื่องราวของนางเอกดังนะคะคุณแมทพิรณีนั่นเองค่ะ
วันนี้นะคะเธอเดินทางไปที่สารอาญารัชดาค่ะ
พร้อมกับแฟนหนุ่มคุณสงการค่ะ
เพื่อเข้าให้การไต่สวนมูลฟ้องนัดแรก
หลังเจ้าตัวยื่นฟ้องคู่กรณีนะคะข้อหามินประมาทโดยการโฆษณา
และฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหายเป็นเงินจำนวนหนึ่งล้านบาทค่ะ
จากนั้นนะคะคุณแมทพร้อมด้วยคุณแม่นะคะแล้วก็ทนายนิด้า
แล้วก็คู่กรณีก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะ
ซึ่งแมทเปิดใจทั้งน้ำตาเลยนะคะว่า
เธอเนี่ยไม่อยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับใคร
สาเหตุที่ตัดสินใจฟ้องร้องนะคะ
ก็เพื่อเรียกร้องศักดิ์ศรีและความถูกต้องให้กับตนเองค่ะ
และก็อยากให้เป็นบรรทัศน์ในสังคม
ถึงความเหมาะสมเกี่ยวกับการวิจารณ์ดารา
ซึ่งเป็นบุคคลสาธารณะอย่างเหมาะสมด้วยค่ะ
จริงเราก็มีเจตนาคืออยากให้เป็นบรรทัศน์มากกว่า
แล้วก็ต้องการอย่างเดียวคือต้องการพิสูจน์
แล้วก็แสดงความจริงว่าสิ่งที่มันเป็นข่าว
ที่ผ่านมาตลอดสองปีมันไม่มีความจริงเลยแม้แต่น้อย
ในส่วนของที่มีข่าวออกไปว่าเอ่อ
เราเรียกร้องค่าเสียหายหนึ่งล้านบาท
เราอยากเรียกให้มันสมกับ ชื่อเสียง การศึกษา
คงไม่ถึงขนาดนั้นเราก็เห็นใจกันตลอด
เพราะว่าคงไม่มีใครเข้าใจความรู้สึกน้องเขาได้เท่าแมท

ไม่ว่าจะเจ็บปวดทางด้านไหนแมทผ่านมาแล้ว
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออยากให้มันผ่านกระบวนการศาล

นะคะก็เป็นการให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาเลยนะคะ
ฝากคู่กรณีนะคะก็ได้กล่าวขอโทษนางเอกดังนะคะ
เผยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าเธอเข้าใจผิด
ตัดสินอีกฝ่ายตามข่าวเพียงด้านเดียวค่ะ
จริงก็ตั้งใจขอโทษไปแล้วตั้งแต่ในศาลนะคะ
ว่าเราเองก็ยอมรับผิดที่เราโพสต์ไปแบบนั้นเข้าใจความรู้สึกเขานะคะ
เพราะว่าเราเองก็เป็นอยู่นะตอนนี้
ค่ะซึ่งคดีนี้นะคะสารจะนัดรับฟังคำสั่งสารอีกครั้งนะคะ
ในวันที่สามพฤศจิกายนนี้ค่ะ
ส่วนรายชื่อที่เหลืออีกสิบกว่ารายนะคะ
ทางทนายนิด้าเผยว่าเตรียมส่งฟ้องช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านั่นเองค่ะ

นะคะก็ต้องดูกันยาวไปเลย